ของหนุ่มหัวร้อนอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะเขาหัวร้อนมากเลยคือบ้านเขาอยู่ ไม่ใช่
หมายถึงเป็นคนอารมณ์ร้อนบ้านเขาอยู่ข้างวัดนะคะ
และหลังจากนั้นพระตีระคังดังโอ้ยหนวกหู
อยู่ไม่ได้ไปต่อยหน้าพระถึงในวัดเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นกับพระลูกวัดแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามคนที่เข้าไปต่อยพระเนี่ย
อายุยี่สิบเก้าปีบ้านเขาอยู่ข้างวัดนี่เองนะคะ
ไม่พอขู่ด้วยบอกจะเอาปืนมายิงนะ
ถ้าไม่หยุดตีระคังเสียงดังแบบนี้เขาบอกว่ามันรบกวน
บ้านเขาอยู่ข้างวัดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าโมงเย็น
เจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะคะหลังจากเกิดเหตุ
พระรูปที่ถูกต่อยหน้าเนี่ยปรึกษากับคนที่อยู่ในวัด
ตัดสินใจเดินทางไปแจ้งความที่สภสมุทรสงครามค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะคุณนฤทธิ์บุญนิ่ม
เดินทางไปที่วัดแห่งนี้เลยชื่อว่าวัดแม่น้ำ
ไปสอบถามกับพระที่ถูกทำร้ายนะคะชื่อว่า
พระอนุสักชัยมงคลอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
พระท่านเล่าให้ฟังแบบนี้นะวันนั้นเนี่ย
วันที่เกิดเหตุที่ถูกต่อยหน้าได้รับมอบหมาย
จากพระครูสมุคุณากรเจ้าอาวาสไปตีระคังให้
บนหอระคังเพื่อนิมนต์พระในวัดมาทำวัดเย็น

ตัวเองก็ทำหน้าที่ตามที่เจ้าอาวาสบอกเนี่ยนะคะ
ตีไปปั้งปั้งมันก็ต้องตีดังไง
แต่ถ้าฉันชอบเสียงกระเสาเสียงสั่นของคุณ
ลูกคอเล่นลูกคอเล่นลูกคอมันจะได้เหมือน

ตั้งแหมโหสั่งก็ทำเนอะ

แล้วก็ได้ยินเสียงคนโวยวายมาจากด้านล่าง

ได้ยินเสียงคนโวยวายอยู่ด้านล่างบอก
ตีดังหน่อยเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะไม่ได้ยินยินยิน

พระบอกว่าก็ไม่ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาพูดว่าอะไร
แต่ได้ยินประมาณนี้ฟังไม่รู้เรื่องก็เลยสวนกลับไปว่าอะไรแต่เป็นลักษณะของการตะ
เสร็จเดินลงมาจากหอระคังค่ะจู่นายพงพัฒน์เสรีสมนึกอายุยี่สิบเก้าปีรู้เลยคนนี้บ้านอยู่ข้างวัด
พุ่งตรงเข้ามาเลยค่ะมาชกที่หน้า
โดนเข้าไปที่หางคิ้วด้านขวาสามครั้ง
อกจากนี้ขู่ด้วยบอกว่ามีปืนนะเนี่ยมีปืนนะ
ถ้ายังไม่หยุดตีแบบนี้อีกสามวันเจอกัน
แล้วพระยังเล่าให้ฟังด้วยในช่วงของการเกิดเหตุ
แม่ของผู้ก่อเหตุก็คือในพงพัฒน์เข้ามาห้ามด้วย
ไอ้มือน่ะห้ามแต่ปากน่ะบอกพระตีเบาหน่อย
จะตีอะไรกันทุกวันแน่ระคังก็ต้องตีทุกวันสิคะคุณ
ตัวเองก็งงมากหลวงพ่องงมากหลวงพ่อทำอะไรผิด
เพราะเป็นกิจของสงฆ์ไม่ตีก็ไม่ได้
ฟังเสียงพระที่ถูกทำร้ายค่ะ
เขาบอกว่านกหู ใช่ไหมตอนแรกทีแรกเลยก็ทีแรกเลยนะพระพระเราเล่น
ผมก็นึกว่าพระเราเล่นผมก็ลงมาถามอะไรอะไร
ทางนู้นเขานึกว่าผมว่าเขา เขาก็เข้ามาทั้งบ้านเลย
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร

เขาพูดแบบนี้ เขาก็มาล่อผม ต่อยต่อยผมนี่ สามที
คุยกับพระแล้วเราก็ต้องเปิดโอกาสให้ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเขาได้แสดงความคิดเห็นได้พูดหน่อยนะว่าวันนั้นเขาทำไปเพราะอะไรทีมข่าวตามไปถึงที่บ้านเลยค่ะแต่เขาไม่อยู่นะคะ
แต่ไปเจอกับแม่ค่ะแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะ
บอกกับทีมข่าวบอกว่าหยุดเถอะหยุดเสนอข่าวนี้ได้แล้ว
มันจบไปแล้วลูกชายของเธอทำไปวันนั้นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
เป็นวัยรุ่นไงคิดไม่ทันได้คิดเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำลงไปแบบนั้นแล้วเขาก็บอกว่าหลังก่อเหตุเนี่ย
ลูกชายขอโทษไปแล้วสังคมต้องการอะไรอีก
ตอนนี้แม่เองเนี่ยก็เครียดหลังจากที่ถึงขั้นเป็นข่าวออกไปแบบนี้เนี่ยนะคะ
แค่นี้เขาบอกลูกชายถูกโจมตีมากพอแล้วเดี๋ยวจะเครียดกันทั้งครอบครัวเนี่ยนะคะ

ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสงคราม
พร้อมเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมเชิญตัวนายพงพัฒน์ และแม่ของนายพงพัฒน์
มาขอคำมามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัดปฏิบัติของพระในช่วงเข้าพรรษา
ว่าพระทำอะไรบ้างแล้วตัวเนี่ยบ้านอยู่ข้างวัดเนี่ยต้องอดทนนะคะ
ต้องเข้าใจในเรื่องของพระพุทธศาสนาด้วย
ส่วนกรณีของการทำร้ายร่างกายเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะต้องดำเนินคดีต่อไปนะคะ